คุณผู้ชมดูกรณีนี้แหม นายจ้างเนี่ยซวยแทน
ซวยแทนลูกจ้างเพราะลูกจ้างตัวดีของเราเนี่ย
ไปกู้หนี้ยืมสินเข้ามาทีนี้เจ้าหนี้เนี่ย

ลูกจ้างไม่อยู่นายจ้างรับเคราะห์สิฮะ
เพราะว่าเจ้าหนี้เขาบุกเข้ามาแล้วก็ถูกทำร้ายร่างกาย
สุดท้ายนายจ้างก็ต้องเป็นคนควักกระเป๋า

คุณผู้ชมมีคลิปเหตุการณ์ให้ดูนะฮะ

บอกว่าเป็นแก๊งเงินกู้ในตัวเมืองจังหวัดลำปาง

ส่วนลูกน้องหรือว่าลูกจ้างแม่ไปกู้เงินคนอื่นเข้ามา
แก๊งทวงหนี้ก็มาตามเก็บเงิน
แต่ผู้เสียหายไล่ลูกจ้างออกจากงานไปนานแล้ว
คุณจนเกิดเหตุการณ์ตามในคลิปนี่แหละครับ
ทีนี้เราไปพูดคุยกับนี่ฮะผู้เสียหายคนที่ถ่ายคลิป

คุณกาเป็นเจ้าของร้านจำหน่ายเครื่องปรับอากาศ
เป็นนายจ้างผู้รับเคราะห์

บอกว่าลูกหนี้ของแก๊งเงินกู้นี้ก็คืออดีตลูกจ้างแหละ

เพราะชอบไปกู้เงินนอกระบบมา
แล้วก็มีคนมาทวงที่ร้านบ่อยจนกระทบกับงานที่ร้าน
แล้วก็นายจ้างบอกโอ้โหเอาไว้ก็ไม่ไหวแล้ว
ไม่งั้นจะมีแต่เจ้าหนี้มาตามทวงตามทวงนะครับ
วันเกิดเหตุกลุ่มผู้ก่อเหตุมา ยี่สิบ คน

ก็เลยชี้แจงไปบอกว่าลูกจ้างลูกน้องผมลาออกไปแล้ว

มาลากผมไปชกทำร้ายจนมีแผลเต็มหน้าเลย
สุดท้ายนะผมก็ต้องยอมโอนจ่ายเงิน

เพราะไม่อยากมีเรื่องตอนที่พี่เขาให้สัมภาษณ์นะ
นี่เขาก็ให้ดูฟกช้ำไปหมดเลย

ใช่ฮะส่วนหญิงอายุ สี่สิบแปด ปีเป็นใครฮะ
เป็นอดีตลูกจ้างของผู้เสียหายของคุณการนี่แหละ
เราก็ไปเจอนะเธอก็ให้สัมภาษณ์แบบนี้
รับเลยว่ากู้เงินมาหลายเจ้า
เจ้าหนี้มาทวงเงินที่ทำงานไม่เว้นแต่ละวัน
ก่อนหน้านี้เจ้าของกิจการนะก็บอกว่า
ถ้าแก๊งทวงหนี้มาทวงที่ร้านบ่อย
มันกระทบกับเพื่อนร่วมงานแล้วกระทบกับงานที่ร้านด้วย

หลังจากออกจากงานเธอไปกู้เงินใหม่มาอีกสองเจ้าคุณ
คือเจ้าแรกกู้ สามพัน บาท ส่งวันละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ยี่สิบสี่ วัน
อีกเจ้าไปกู้มา สี่พัน บาท ส่งวันละ สองร้อย บาท ยี่สิบสี่ วัน
ซึ่งรายหลังที่ไปกู้ สี่พัน บาทขาดเงินส่งเขาแค่หนึ่งวัน
ไม่คิดว่ากลุ่มพวกนี้จะไปทวงถึงที่ทำงานเก่านะครับ

วันที่เกิดเหตุนั้นค้างวันเดียว
แล้วก็ส่วนมากแล้วเขาโทรมาแล้วเราจะรับสาย
แล้วทีนี้ช่วงนั้นอยู่บ้านไม่มีสัญญาณ

ไม่มีสัญญาณตอบรับก็เลยไม่ได้รับสาย
เขาก็เลยไปที่ร้านเจ้านาย
เราคิดว่าเหตุการณ์มันจะบานปลายไหมเราค้างค่ายแค่วันเดียว

เราไม่คิดว่าเขาจะไปทวงกับเจ้านายนะครับ
สำหรับคดีนี้เจ้านายนะซึ่งเป็นผู้เสียหาย
เพราะร้ายแทนลูกจ้างก็ไปแจ้งความในคดีถูกทำร้ายร่างกาย
แล้วก็ถูกร่วมกันปล้นทรัพย์เลยนะ
ตำรวจทราบตัวกลุ่มผู้ก่อเหตุแล้วอยู่ระหว่างการขอหมายจับนะครับ